ส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะคดีที่มีคนร้ายกระหน่ำแทงผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
แทงไปเก้าแผลเสียชีวิตในไร่ข้าวโพดพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ก่อเหตุมีด้วยกันสองคนด้วยกันนะคะหลังจากหลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ตำรวจเพชรบูรณ์เขาประสานกับตำรวจภูเก็ตให้ตั้งด่านตรวจ
ถ้าเจอสองคนนี้ตามหมายจับให้ควบคุมตัวเลยไปเจอจริงจริงนะคะ
ขณะที่สองคนกำลังจะนั่งรถทัวร์เข้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แสดงหมายจับควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
อายุสิบแปดปีพร้อมกับพี่เขย
พี่เขยมีชื่อว่านายชัดชัยเอียดศรีอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเพชรชบูรณ์
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มได้
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตขณะที่กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอภิษฎหอยเพชรอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
เล่าช่วงเกิดเหตุการณ์ย้อนหลังไปแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าผู้ต้องหาไปนั่งกินเหล้าพร้อมกับพี่เขยและพ่อ
ในร้านค้าแห่งหนึ่งภายในหมู่บ้านลักษณะเป็นร้านขายของชำ
พื้นที่ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่ง
จากนั้นไปเจอกับนายอภิษฎผู้เสียชีวิตนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว
ก็เลยชักชวนให้มาร่วมวงกันสรุปแล้ววงนี้มีสี่คน
หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นปกติค่ะผู้ต้องหาเริ่มเมาแล้ว ก็เลยชักชวนกัน
มีผู้ต้องหากับพี่เขยเนี่ยนะคะชักชวนกันกลับบ้านก่อนเมาและกลับไปนอนดีกว่า
เหลือพ่อกับผู้เสียชีวิตนั่งดื่มเหล้ากันต่อไปในร้านขายของชำ
อันนี้เหตุการณ์ปกติเลยนะคะแต่ว่าต่อมา ผู้เสียชีวิตก็คือนายอภิษฎ
ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งพ่อที่บ้านพัก มาส่งอย่างเดียวไม่พอ
ซื้อเหล้ามาดื่มกินกันต่อที่บ้านสองคนที่กลับบ้านไปแล้วเห็นแบบนั้น
ถ้าซื้อเหล้ามาแล้วตั้งวงกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
สรุปแล้วกลับมาดื่มเหล้ากันอีกตั้งวงใหม่รวมเป็นสี่คน
ช่วงนั้นไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะคะจากนั้นพี่เขยเริ่มเมาแล้ว
ก็เลยอาสาขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตไปส่งที่บ้านของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
เพราะว่านายอภิสิทธิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเมามากแล้วไม่สามารถขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านด้วยเองเอ่อกลับบ้านได้ด้วยตัวเองนะคะ
โดยมีมือมีดซึ่งก็คือน้องเขยขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังเพื่อไปรับพี่เขยกลับบ้าน
ระหว่างทางค่ะในขณะที่ขี่ตามกันมาเนี่ยนะคะ คนที่เป็นน้องเขยเนี่ยขี่ตามใช่ไหม
ไปเจอพี่เขยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับผู้เสียชีวิตถึงขั้นจอดรถลงมาชกต่อยกันกลางถนนเลย
เขาเห็นแบบนั้นก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยพี่เขย มีมีดอยู่อันหนึ่งที่พกมาด้วย
พุ่งเข้าไปเลยค่ะพุ่งเข้าไปแทงนายอภิษฎผู้เสียชีวิตถึงเก้าแผลจนเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลย
หลังจากนั้นตกใจเอามีดไปทิ้งในป่าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
แล้วเขาทั้งสองคนก็คือมือมีดและพี่เขยรวมทั้งภรรยาหนีไปพร้อมกันลงไปอยู่ภาคใต้ก็คือพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสืบสวนสอบสวนทราบตัวคนก่อเหตุค่ะก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานไปขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองรายนะคะ
และนำกำลังชุดสืบสวน ลงพื้นที่ไปติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ก็คือในช่วงที่เขากำลังจะนั่งรถจากภูเก็ตเข้ากรุงเทพแล้วก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ